เรียนพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลาย
กับผม พิธา ลิมเจริญรัตน์
หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
เหลือเวลา อีกเพียงสองวันเท่านั้น คำตอบสุดท้าย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
เหลือเวลา อีกเพียงสองวันเท่านั้น ที่
พวกเราทุกคน จะร่วมกัน ขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
และวันนี้ผมพร้อมแล้ว ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกคน
ไม่ว่าคุณจะรวยดีมีจน ไม่ว่าคุณจะมาจากภูมิภาคไหน
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่
หรือคนรุ่นใหญ่ คุณสามารถฝากความฝันและความหวังไว้กับผมได้
และพวกเรา มารวมตัวกันในวันนี้ ก็เพราะว่าเรามีความฝัน

และการที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ที่นี่ คือสถานที่ ที่การเดินทางของเราเริ่มต้นเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว
และก่อนที่จะมาพูดว่า สี่ ปีผ่านไป ความฝันของเรายังเข้มข้นเหมือนเดิมมากขนาดไหน
ครับ

ปีที่ผ่านไปไวเหมือนโกหก สิ่งที่เราไม่ลืม คือคนที่ทำให้เรา มีความฝันร่วมกันได้
คนที่จุดไฟในสายลม คนที่เคยมายืนพูดอยู่ตรงนี้ จะเป็นใครไม่ได้ เพื่อนรักของผม ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เพื่อนรักของผมปิยบุตรแสงกนกกุล
เพื่อนรักของผมพันนิกาวานิ
ด
คุณไม่ต้องกังวล ตอนนี้คบเพลิงอยู่ในมือของผม
ผมจะไม่มีวันให้มันดับ
เราจะเดินหน้าทำความฝันของเราให้เป็นจริง
และรอคอยวันที่พวกคุณกลับมา
ขอไม่มาก ทำตามสัญญาเป็นนายกสองสมัยก็พอ
สิ่งที่หลายคนเขาไม่รู้ว่าความฝันของเราที่มารวมกัน
มันเรียบง่ายและมันหลากหลาย
มันเรียบง่ายถึงขนาดว่ามันคืออากาศที่เราหายใจ
มันเรียบง่ายถึงขนาดแค่เป็นเรื่องของดิน
เรื่องของน้ำเรื่องของลมเรื่องของไฟ
จากเหนือจดใต้จากซ้ายจดขวา
ถ้าเป็นพี่น้องที่เชียงใหม่เชียงราย
ความฝันของพวกเราก็คือแค่มีอากาศบริสุทธิ์เอาไว้หายใจ
ถ้าเป็นคนที่ประเทศไทยไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ความฝันของพวกเราเรียบง่าย
แค่ต้องการที่จะมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ที่ภาคอีสานกำลังฟังอยู่
สิ่งที่เราต้องการในเรื่องของน้ำก็คือ
ไม่ให้หน้าแล้ง ขนน้ำไปหาคน
หน้าฝนขนคนหนีน้ำ
ถ้าเป็นพี่น้องภาคตะวันออก
ก็ขอเพียงแค่ลมหายใจที่ไม่ต้องทน
กับกลิ่นเน่าเหม็นของเหมืองหรือโรงงานขยะ
ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือตอนบน
ก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟป่า
เราหวังที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้น
มันก็เรียบง่ายเพียงเท่านี้
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณเป็นคนรุ่นใหญ่ในประเทศนี้

ในวันที่คุณเกษียณหลังจากที่คุณต่อสู้มาตลอดทั้งชีวิต
รัฐบาลจะดูแลคุณ มากกว่าแค่ไข่ต้มฟองเดียว
ถ้าคุณอยู่ในวัยเดียวกับผม
ในวัยเป็นคนของพ่อคน
ก็หวังว่ามันจะจบในรุ่นเรา
เราแค่เห็นอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน

เราต้องการเห็นการกระจายอำนาจ
ที่แต่ละจังหวัดสามารถเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวของเขาเอง
งบประมาณที่เกิดขึ้นในบ้านเรา

แล้วพ่อก็รักประชาชนทุกคนด้วยครับ
นี่ดีนะกินไข่ต้มมากกว่าหนึ่งฟองเลยจำได้ว่าปราศรัยถึงไหนเนี่ย
เราก็ต้องการการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นในประเทศของเรา
ให้คนที่เกิดในจังหวัดนั้นแก้ไขปัญหาของจังหวัดนั้น
ได้ด้วยตัวของเขาเอง
ถ้าเกิดคุณเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่
ก็คงอยากจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร

ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเอาชีวิตของเรากลับมา
ตามหาความฝัน เริ่มต้นความฝัน เริ่มต้นชีวิตการงานของตนเอง
ในขณะเดียวกันยังมีเด็กมากกว่านั้น

ที่บอกว่าอยากได้อำนาจนิยม
ออกจากการศึกษาไทย
คืนครูให้ห้องเรียน
เปลี่ยนจากเรียนน้อยได้มาก
ให้กลายเป็นเรียนเน้นให้ได้มาก

ตอนที่ผมลงพื้นที่ก็มีเด็กวิ่งมาหาผม

เขายังมีความฝันอยากจะอยู่ในประเทศนี้อยู่

ยกเลิกเกณฑ์ทหารให้เขาหน่อยได้ไหม
ความฝันของพวกเรา
เรียบง่ายและหลากหลายแบบนี้
แต่ประสบการณ์ชีวิตของผมทั้งชีวิต
และประสบการณ์ตลอด สี่ ปี
ที่เป็นสสของพวกท่านมา
รู้เลยว่าความฝันของพวกเรา
เมื่อเอามารวมกันตรงนี้
ใหญ่ประมาณขนาดนี้หรือใหญ่ประมาณขนาดนี้

ข้อจำกัดทางการเมืองมันใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปของประเทศไทย
ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่พร้อมจะแก้ปัญหาเก่า เผชิญหน้าปัญหาใหม่
และพร้อมจะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ด้วยกันครับ
จะหยุดแช่แข็งประเทศไทยได้
นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ต้องแก้ปัญหาเก่าที่เราติดลมมาตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
การที่เราจะเอาประเทศไทยออกจากความขัดแย้งทางการเมืองได้
มีอยู่สองขยักด้วยกันในวิสัยทัศน์ของผม
ขยักที่หนึ่ง คือการยุติวงจร รัฐทหารรัฐประหารชั่วนิรันดร
ที่ช่วยละครับ
และเราต้องทำสามอย่างด้วยกัน
อันที่หนึ่ง การปฏิรูปกองทัพ ให้อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน
การทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋ว

มีสิทธิมนุษยชน และให้ทหารเป็นมืออาชีพคอยป้องกันภัยจากนอกประเทศ
และหยุดแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยสักทีหนึ่ง
แต่ในขณะเดียวกันเราจะแก้ปัญหาเก่าของประเทศไทย ตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้
เราต้องคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภา และระบบประชาธิปไตยของประเทศไทยครับพี่น้อง
ผมเข้าใจนะครับยังมีอีกหลายคนที่เคยเห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร
ท่านไม่ไว้วางใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งหรอกครับ
แล้วท่านก็ไม่ชอบไม่เชื่อในระบบรัฐสภา ว่าจะสามารถ ที่จะแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้จริงๆ
ท่านคิดว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
แต่แปดปีที่ผ่านมา
เราได้บทเรียนราคาแพงนี้แล้ว ด้วยกัน
ประชาธิปไตยไม่มีทางลัดหรอกครับ

พอบอกว่าระบบใช้ไม่ได้
ใช้คนดีที่ยอยักษ์กรันเยอะๆๆๆๆนั่นน่ะ
ไม่มีการตรวจสอบ

เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปที่จะแก้ปัญหาเก่าได้
ต้องพร้อมที่จะตัดวงจร

และคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภาไทยครับพี่น้องครับ
เมื่อเราหลุดออกจากหล่มการเมืองตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้
ก็ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะจบ
เพราะว่าเราหมักหมมสะสมมันตลอดเวลาที่ผ่านมา
จนตอนนี้เราต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน
ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าในทุกสังคมมีพลวัตอยู่
และมีการพัฒนา มีนวัตกรรม มีความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
จนกระทั่งมันมีพลังงานของคนรุ่นใหม่
พลังงานของความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่โดยตลอด
และแน่นอนเมื่อมันมีความคิดใหม่ๆ เปลี่ยนขึ้นมาเรื่อย
ก็ต้องปะทะกับความเชื่อแบบเก่าๆ
อย่างที่คุณไหมสิริกัญญาพูด ลมมันมาเรื่อย
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ
คุณจะสร้างกำแพงหรือคุณจะสร้างกังหันลม
แล้วคำถามที่เราต้องถามตัวเองอย่างมีสติและอย่างมีวุฒิภาวะ
ตอนนี้สังคมไทยกำลังสร้างกำแพงหรือสร้างกังหันลม
ในขณะที่เรากำลังปราศัยกันอยู่ในที่นี้ มีคุณหยกอายุเพียง สิบห้า ปี
ถูกฟ้องด้วยมาตราหนึ่งหนึ่ง
ถูกจับขังอยู่นะตอนนี้
เขาตอนนี้ อายุมากกว่าพี่พิมพ์ลูกสาว

ตอนที่พี่พิมเกิดเขาอายุเพียงแค่เจ็ดขวบ
ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย

สิ่งที่ผมต้องการที่จะพูดในเวทีนี้อย่างมีวุฒิภาวะ
อย่างมีสติ ด้วยน้ำเสียงที่ปราณีต
คือผมต้องการให้เรามา ตั้งสติกันใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ
ไม่ได้ต้องการที่จะให้เรามาตัดสินกันว่าการกระทำของคุณหยกถูกหรือผิด

หรือแม้แต่ว่าเราจะมาแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กันยังไง
แต่ต้องการที่จะพูดด้วยด้วยเสียงที่มีวุฒิภาวะส่งไปถึงคนที่เห็นต่าง
แล้วตั้งคำถามกันชัดๆ ว่าตอนนี้สังคมเรากำลังตั้งกำแพง
หรือกังหันลมเมื่อสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
แล้วถึงเวลาเรามาแก้ไขกันที่ปลายเหตุอยู่
แล้วเรายอมรับหรือไม่ว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันเป็นมรดกตกทอดจากคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นเราเนี่ยแหละ
มันเป็นมรดกตกทอดจากคนรุ่นเก่านี่แหละ
จนกระทั่งถึงวันนี้เวลาปราศัยยังบอกเลย ออกมาเยอะๆ เดี๋ยวเขาจะล้มล้าง
ออกมาเยอะๆ เดี๋ยวเขาจะพังวังแล้ว
แต่สิ่งที่คนรุ่นใหม่หรือแม้แต่ที่คุณหยกต้องเผชิญอยู่ มันเป็นเพราะคนของรุ่นเราไม่ใช่หรือ
และยัดคดี หนึ่งหนึ่งสอง ให้คนเห็นต่าง
ถ้าใครที่เห็นแล้วรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ
รู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียดกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่ได้นำแสดงออกมา
เราต้องกลับมาถามตัวเองอย่างมีสติตั้งสติให้ดี
และมีวุฒิภาวะกับสิ่งที่กำลังจะเผชิญขึ้นเกิดขึ้นในประเทศไทย
ว่ามันก็เป็นเพราะพวกเราเนี่ยแหละในสมัยก่อน
ที่ดึงสถาบันลงมาโจมตีกันและกัน

เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ผู้นำคนต่อไปต้องสามารถ
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
สามารถที่จะวางพระราชอำนาจ

เพื่อให้ความสัมพันธ์ของพระมหากษัตริย์
และประชาชนดีขึ้นต่างหาก

เราจะสามารถแก้ปัญหาเก่า

และพาประเทศไทยไปสู่อนาคตกันเสียที
หลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
เราทุกคนจะสามัคคีกัน
ร่วมมือกันในการวางอิฐก้อนแรก
ลงใจกลางประเทศไทย
เรามาเริ่มต้นกันด้วยรัฐสวัสดิการ
ทำให้อนาคตของประเทศไทย
เศรษฐกิจโตขึ้นเพื่อคนทุกคน
ไม่ใช่เพื่อคนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ข้างบน
เรามากระจายที่ดิน
ให้กับคนที่ต่อสู้มาเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ปี
แล้วยังไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
แถมโดนยัดคดีมากกว่า แปดหมื่น คดี
ในช่วงรัฐบาลคสช.

ในการปฏิรูปการศึกษา
เพื่อคนรุ่นใหม่ของเราจบออกมา
จะได้มีการทำและไม่แพ้ใคร

เรามาสร้างงานซ่อมประเทศด้วยกัน
เอาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปปักลงใจกลางโลก

ที่คนไทยมีความสามารถมากมาย
ในการที่จะสร้างเศรษฐกิจต่อไป

เพิ่มอัตราการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยไปด้วย
แต่เราจะไม่มีสมาธิในการทำอย่างนั้นเลย
ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเก่า
และเผชิญหน้าปัญหาใหม่
อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา
อย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอ

ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ
ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย

ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน
ไม่ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม
ผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน
และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผม

และผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้น

เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย

เข้าคูหากาก้าวไกล
ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม

ไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว

ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
คำตอบสุดท้าย ชัด
เจน ตรงไปตรงมา มี
ลุงไม่มีเรา มีเราไม่มี
ภาได้เวลาประชาชน

คุณมากครับ บทสรุปของ

ช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรู

ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ